ชั่นดีนี่ออร์แกนิคปราศจาก
ข้าวใส่ไข่

เอาละต้อนรับแหม่
เมื่อก่อนนี้เป็นเจ้าสาวถือว่างานยังถือ
เป็นงานโชคดีนะจัดก่อน
หวัดเสียวมากนะคุณหวัดเสียวมาก
เพราะว่าเราเริ่มรู้มากันตั้งแต่ประมาณสักวันศุกร์
วันศุกร์ประมาณวันศุกร์เริ่มเริ่มมีมาวันเสาร์เริ่มมากขึ้น
เป็นยังไงบรรยากาศถือว่าเป็นเจ้าสาวที่แบบหูสวย

เมื่อกี้นี้คำถามที่คนถามเราว่าปรากฏคำถามตลอด
จะมีสิ่งที่นายกจะสื่อสาร

นายกยังไม่มีการพูดถึงมาตรการล็อกดาวน์
ว่ามาตรการล็อกดาวน์ของนายกเนี่ยยังไม่มี

ถ้าสมมุติจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาอย่างนั้นนะครับ

ส่วนใหญ่คนที่ติดโควิดนะตอนนี้
เป็นแรงงานต่างด้าว อืม

ถ้าสมมุติเราฟังบางช่วงบางตอนของนายกเนี่ยนะฮะ

คงจะสรุปหลักใหญ่ใจความ
เพราะว่าถ้าสมมุติวันนี้เราจะไล่เลียงเนี่ย
ว่าคนติดเนี่ยเป็นยังไงทำอะไร

วันนี้ก็มีเพิ่มเติมมาอีกหลายที่เลยทีเดียว
เราเอาง่ายว่าตอนนี้เบื้องต้นเนี่ย

เราบอกสักยี่สิบกว่าจังหวัดถูกต้องไหม

รู้สึกว่าวันนี้กรุงเทพมหานคร

ทะลุสิบเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถามว่าจังหวัดต่างนะวันนี้

พอสมควรถึงยี่สิบกว่าจัง

บุรีก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง อ่าใช่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้ยอดมันไม่นิ่งน้อง
ก็จะเป็นหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยแต่นั่นเราก็ต้องถือว่า

เขาบอกว่าของนนทบุรีนนทบุรีเนี่ยไม่ได้ไปตลาดปลา
ถูกต้อง คือส่วนใหญ่จะต้องไปกินกุ้งกินปลาไปกินที่แพ้กุ้งแพ้ปลากัน
ไม่ก็เป็นแม่ค้าไปรับมาแต่นนทบุรีนี่รู้สึกจะเป็นอดีตตำรวจด้วย
เป็นอดีตท่านรองพบตรฮะ รองผบตรการติดต่อเป็นยังไง
บอกว่าไปติดมาจากนะฮะคนงานต่างด้าวเนี่ยที่เป็นชาวพม่ามาทำงานก่อสร้างต่อเติมให้กับที่บ้านที่ท่าทราย
แล้วก็ใกล้ชิดกับคนงานที่เป็นคนงานก่อสร้าง แล้วคนงานก่อสร้างก็มีอาการไอแล้วก็บางครั้งก็ใส่แมสบางครั้ง ค่ะ
ก็ไม่ใส่แมสแล้วก็อายุท่านก็เยอะแล้วหกสิบกว่าก็เลยติดมาอันนี้คือติดในประเทศเลย ใช่เริ่มไทำลายตั้งแต่สิบเอ็ดธันวาคม
จะมีการไล่เรียงกันมาว่าไปที่ไหนบ้าง ท่านเนี้ยนะฮะจริง ๆ แล้ววันที่สามถึงสิบเอ็ดเนื่องจากที่บ้านเนี่ยต่อเติมอย่างที่คุณเชาๆเล่า
ที่บ้านเขาต่อเติมอยู่ที่ตำบลท่าทรายปรากฏระหว่างวันที่สามถึงสิบเอ็ดเนี่ยสัมผัสชาวพม่าที่มาต่อเติมที่บ้านนะครับ
แล้วก็ก็เริ่มมีอาการไอ เริ่มมีอาการไกลแล้วก็โอเคพนักงานคนก่อสร้างอะ เมย์เข้าใจป่ะว่า ถูกครับ อืม
เขาจะมาใส่หน้ากากอยู่ ไม่ไหวหรอก เขาทำไม่ไหว หรอกมันหายใจ ไม่ออกเรา ยังหายใจกันไม่ออกเลย นะครับจนกระทั่งวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ย เพราะว่า บางทีเขาทำไม่ไหว หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกถูกต้อง
ก็ไปเลี้ยงวันเกิดเจ้าของโรงงานปุ๋ยที่ไซน้อยสิบสองธันวาคมมีประชุมที่บริษัทย่านรังสิต
อันนี้แหละน่าสนใจ บ่ายโมงเนี่ยขับรถไปส่งคนงานพม่าที่ตำบลบ้านใหม่
นะครับทุ่มหนึ่งกลับมากินร้านตือหวนเมืองทองธานี นะครับอืม
กับภรรยาเริ่มมีอาการปวดเมื่อยแล้วก็เขาบอกว่าอันนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้น
ของทรายบอกเหตุของโควิดคือเริ่มปวดเมื่อย ปวดเมื่อย
แล้วก็จะมีการบางท่านนะฮะบางอาการบอกมีการอาการถ่ายท้องเป็นของเหลว ครับ
จนถึงสิบสามธันวาคมช่วงเช้าไปบ้านลูกชาย
แล้วก็มีอาการปวดเมื่อลูกชายพาไปนวดร้านใกล้บ้าน
ส่วนใหญ่ตอนนี้คือเขาบอกเจ็ดสิบแปดสิบไม่มีใครมีอาการ
อาการของเขาคือปวดเมื่อยซึ่งเอาจริงทุกวันนี้ออฟฟิศซินโด

ใช่ปรากฏว่าตอนนี้คุณสังเกตว่าตัวคุณเองมีถ่ายท้องหรือเปล่าด้วย

ก็หลายคนก็คิดว่ามาจากกินอาหารเนาะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยกว่าจะเจอ
เนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมยี่สิบเนี่ยเขายังขับรถไปส่งภรรยาเลือกตั้งนายกอบจอยู่เลย นะฮะ
ที่โรงเรียนสำทานสำริดทานสำริดขอโทษนะครับแล้วแต่ตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ในรถ
แต่ปรากฏว่าถ้าสมมุติไล่เรียงไทม์ไลน์กันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
อย่างเช่นกรมชนกรมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นของกรุงเทพมหานคร
แต่อันนี้ส่วนใหญ่เท่าที่เราไล่เรียงไทม์ไลน์กันมาทั้งหมดเนี่ย
เขาจะไปกินกุ้งกินปูกัน ซึ่ง วันนี้ถ้าเราดูกันจริงจริง อ่าใช่
เราไปไล่ที่สี่มุมเมืองก่อนสี่มุมเมืองประกาศยกเลิกการขายอาหารทะเลทุกชนิดแล้ว โอ้โห
แล้วโดยเฉพาะห้ามขายกุ้ง ห้ามขายกุ้ง สงสารพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนกันนะ
ก็บางทีทางนั้นเขาก็บอกว่ากุ้งก็คือเน่าหมดอาหารทะเลก็คือเน่าหมดแล้วตอนนี้
ในขณะที่วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะ
ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าที่ไปพบผู้ชายที่ป่วยโควิดที่จังหวัดนนทบุรีถูกต้องไหมครับ
เขาไปเดินห้างวันที่สิบห้าธันวาคมโอเคนะครับ
วันนี้ทางทางนั้นเขาก็บอกเลยว่ายี่สิบสองธันวาคมเนี่ย
เขาก็มีการประกาศติดเชื้อโควิดด้วยจากนนทบุรีนะครับ
พบว่า ได้เข้ามาใช้บริการจริงเขาได้เข้ามาใช้บริการจริงในวันที่สิบห้าธันวาคม
ช่วง๒ทุ่มสี่สิบถึง๓ทุ่มแปดนาทีนะฮะเป็นเวลายี่สิบแปดนาที
โดยศูนย์การค้าได้ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุดของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ก็ต้องไปไล่ไปไล่ดูวงจรปิดทั้งหมดของห้าง

พนักงานคนไหนที่มีโอกาสสัมผัสโดยตรง
เพราะฉะนั้นพนักงานที่มีโอกาสเจอผู้ป่วยที่ติดโควิดนี้
ก็ต้องหยุดปฏิบัติงานหน้าที่โดยตรงนะครับ

ก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยและของลูกค้าเป็นสำคัญ
ก็จะปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า

วันนี้เราไปดูภาพรวม
ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
ขออนุญาตกลับมาภาพรวมก่อน
วันนี้ในประเทศไทยนะครับเรานับกันตอนจบอะ
แสดงว่ายอดอันนี้มันคือของเมื่อวาน
ไอ้ยอดที่วันนี้บวกบวกขึ้นมาน่ะยังไม่มา

จะเป็นการยกระดับการเฝ้าระวังแล้วล่ะนะ
แล้วก็ได้รายงานสถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด๑๙

เพราะฉะนั้นทำให้ประเทศไทยของเราทะลุ

พันกว่าเรียบร้อยแล้วเราทะลุพันกว่าเร็วมากนะฮะ

อืมมันยังไม่เร็วอย่างนี้ถูกต้องอืมนะฮะมันยังไม่เร็วอย่างนี้
นะครับจนในขณะเดียวกัน ทั้งหมดกี่จังหวัดครับยี่สิบสองจังหวัด
แต่ขณะที่เรากำลังรายงานกันอยู่ก็ยังมีจังหวัดเพิ่มเติมขึ้นมา
เรื่อย เดี๋ยว เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่ ใช่ เยอะมาก
เมื่อเช้าเขารายงานอันนี้เราขอบอกว่าของยอดเมื่อวาน
ขอทำความเข้าใจก่อนยอดของวันนี้เราจะไปรู้พรุ่งนี้นะครับ
ขณะเดียวกันผู้ป่วยใหม่เนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่ม
เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มอย่างแรกกลุ่มที่มันหนักขึ้นสูงเนี่ย
จากการตรวจสอบพบว่าเขามีการค้นหาเชิงลุกเลยนะ
เอ่อเป็นผู้ป่วยติดเชื้อภายในประเทศเนี่ย
สิบหกคน เชื่อมโยงกับตลาดกุ้งเกือบทั้งหมดเลย ครับผม
สระบุรีสามคนฉะเชิงเซา ที่บางประกงนะฮะหนึ่งคน
กรุงเทพมหานครตอนแรกเมื่อเช้าเรารายงานห้า
แต่ณตอนนี้กรุงเทพทะลุสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปฐุมธานีสองนนทบุรีตอนแรกเมื่อเช้ารายงานแค่หนึ่ง
ตรดิษฐ์ยังไม่เพิ่มนครปฐมเพิ่มแล้ว ส่วนกลุ่มที่สองครับผม ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยคือเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็เข้า ฮะ
คอรันทีนหรือสถานกักกันที่รัฐบาลจัดให้นะครับ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้สิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
อย่างที่เมื่อวานนี้เราพยายามจะอธิบายให้ฟัง เนื่องจากแรงงานต่างด้าว
ถ้านับแล้วนะวันนี้มันเจ็ดแปดร้อยคน เราก็ถามว่าคนคำถามที่คนไทยทั้งประเทศ
ถามว่าแล้วเราจะเอาแรงงานต่างด้าวเนี่ยไปไว้ที่โรงพยาบาลไหน อืม
อย่างนี้ ถ้าเราดูจากภาพข่าว เราจะเห็นเป็นแบบว่า ลวดหนาม รั้วลวดหนาม
ก็คือเราจะมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาเขาอยู่บนนั้นนั่นแหละ อ๋ออยู่ในนั้นเลย
อยู่ในนั้นนั่นแหละแต่คนไทยคืออะไรประเทศไทยของเราดูแลเขา
เพราะเขาก็มาสร้างอาชีพให้กับบ้านเราเขาก็มาทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน ถูกต้องฮะ
เราก็จะคอยส่งข้าวส่ง ยา นอกจากว่าแรงงานต่างด้าวเหล่านั้นมีอาการหนัก อืม อืม
เราก็จะรักษาเขาตามขั้นตอน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งคืออะไรฮะ โอเค
กักบริเวณเราต้องควบคุมบริเวณเราจะต้องกักบริเวณให้อยู่
นั่นแหละคือภาพที่เราเห็นมีรั้วรวดหนาม แต่วันนี้มันมีข่าวออกมา
ว่าเขาหนีกันออกมาใช่ว่าเขาหนีออกมาคือมันมีการแชร์ภาพออกมาว่ากำแพงรั้วน่ะ
คือแบบถูกทะลุออกมาเสร็จปุ๊บก็บอกว่าตอนนี้ชาวพม่ากลุ่มหนึ่งพังแนวกั้นรั้วรวดหนามหลังกำแพงหลังตลาดกุ้งเพื่อหลบหนีการกักตัว
ขอให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่เขตไหนจังหวัดไหนให้ระวังชาวพม่า
ซึ่งตอนนี้จริงต้องบอกว่าพ่อเมืองสมุทรสาครเขาออกมาแจงแล้วนะคะสำหรับภาพกำแพง
ของเก่าอันนี้มันคือของเก่ายันไม่มีเมียนมาร์หลบหนีไปนะคะ
ก็คือพ่อเมืองเขาบอกชัดเจนเลยก็คือทางจังหวัดสมุทรสาครก็ได้มีการชี้แจงเรื่องของกำแพงเนี่ย
เพื่อหลบหนีออกจากอาคารที่พักหลังตลาดเนี่ยล่าสุดในวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ก็ออกมาชี้แจงภาพดังกล่าวนี่แหละยืนยันว่าเป็นกำแพงที่พังอยู่เก่า
ไม่ใช่พังเพราะว่าแรงงานที่ถูกกักตัวไม่ใช่
ปัจจุบันมีลวดหนามมีตำรวจดูแลอยู่
โดยไม่มีแรงงานหลบหนีด้วยช่องทางดังกล่าว
พร้อมกับย้ำบอกว่าไม่มีการหลบหนีจริง
ถ้ามีหากมีก็จะดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด

ที่วันนี้ผู้ว่าวันนี้บอกเลย
เพราะว่าเป็นประเด็นสังคมเมเพราะว่าถ้าสมมุติคนพม่าที่เรากักตัวอยู่เนี่ย
คือเราเห็นยอดของคนที่เข้ามาทำงานเนี่ยคือย่างกุ้งย่างกุ้งน้อยอะ

เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นจะต้องกักเขาทั้งหมด

อย่างบางเช่นเขาบอกว่าแฟลตของเขาเรียกว่าอะไรแฟลตการเคหะ ถูกต้องไหม
คนพม่า๒๙ตึกคนไทยอยู่๒๔ตึก
โอ้โหมากกว่าครึ่งอีก เขามีการจัดแบ่งเนาะ
เพราะฉะนั้นหมายถึง๒๙เราก็ต้องกักเขาไว้หมดเลย

คนไทยมีหน้าที่ส่งข้าวส่งน้ำส่งยา
ซึ่งพวกเขาก็จะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด

เจ้าของโพสต์ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊คว่าระบุว่าอย่างนี้
โพสต์ที่บอกว่าพม่าพังกำแพงหนีนะคะ

แต่พังกำแพงมีคนพื้นที่ด้านในเนี่ย
มาบอกว่าไม่ได้พังกำแพงค่ะ

แต่ว่าน่าจะหนีออกไป

โทษนะคะที่ไม่กรองข่าวให้ดีก่อน

ล่าสุดอย่างที่บอกสุพรรณบุรีมีผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งคน

เป็นผู้ชายนะฮะอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งเขาไล่เรียงไทม์ไลน์กันไปตามปุ๊บเนี่ย
ก็ไปที่ตลาดซื้อขายกุ้งเนี่ยแหละ

ทุกคนเริ่มจุดมาจากตลาดกุ้งมหาชัย

ที่ไปรับกุ้งจากทางตรงนั้น
เพราะมหาชัยมันเป็นแหล่งใหญ่มากในภาคกลาง

ที่สำคัญวันนี้นะฮะเขาบอกว่าคนที่ติดเนี่ย
เป็นคนไทยทั้งหมดที่ไปสัมผัสตลาดกลางกุ้งมหาชัย
แล้วก็ตลาดทะเลไทยหกราย
แล้วก็ประเด็นคือวันนี้เขาไปห้างบิ๊กซี
โลตัสมหาชัยไปเซ็นทรัลมหาชัย
แล้วก็มีกลุ่มความเสี่ยงสูงตอนนี้เก้าสิบเอ็ดคน
อย่างล่าสุดเนี่ยเมที่ตอนแรกว่าจะไม่ไล่เลี้ยง

ไปเกินเขาทุกวันเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย
คนหนึ่งที่นนทบุรีเป็นนุ่มนะฮะ

คนที่เจอใหม่อีกคนนึงเนี่ยเขาก็ไล่เลียงเนี่ยอันนี้น่ากลัว

เราอยากจะจำไว้เสมอไอ้แมสเนี่ย มันไม่ได้กันเข้า
ไอ้ที่เราใส่หน้ากากหน้ากากนี้มันกันออก
มันกันออก อืม ปั๊บ เราเคยไล่เรียงกันตะจบจบจริงๆคือ
ทุกวันนี้แมสอันไหนมีคุณภาพไม่มีคุณภาพเนี่ยเราไม่รู้หรอก
บางอันมันกันไม่ได้จริงหรอกมันจะต้องใช้เอาจริงเราจะต้องใช้แมสสี ของหมอเนี่ยแหละ
ที่เป็นสีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างนี้เนอ
เคยมีคำถามตั้งแต่ต้นไงว่าแมสผ้ามันกันได้จริงเหรอ
บางคนก็บอกมันไม่ได้กันได้จริงแต่ตอนนั้นน่ะหน้ากากของเราขาดตลาด
หน้ากากของเรามันไม่มีจริงมันผลิตไม่ทันมันก็เลยต้องมีแมสผ้า
จริงถ้าแมสผ้าแล้วมันมีการเคลือบสารที่มันแบบกันละอองน้ำกันน้ำอะไรอย่างนี้
มันก็น่าจะพอช่วยได้สำหรับอันนั้น ซึ่งผู้ป่วยของที่นนทบุรี
อายุเขาเพิ่งสามสิบเอ็ดปีนะฮะเขาเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดธันวาคมเลย
ก็เดินทางมาจากสถานีรถไฟอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ฮะ
ด้วยรถไฟตู้นอนอันนี้ก็น่ากลัวนะตั้งแต่ประมาณใกล้ๆสามทุ่มสิบสองธันวาคม
มาลงสถานีตลาดบางใหญ่ผู้ป่วยเรียกแท็กซี่ไม่ทราบทะเบียนมาส่งที่บ้าน
แล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแสงจันทร์ตอนเย็นแต่ตลอดเวลาเขามั่นใจว่าเขาใส่หน้ากากอนามัย
ในการจ่ายนะครับแล้วก็ใช้จ่ายเนี่ยเขาค่อนข้างจะทันสมัยคือใช้จ่ายผ่านแอปค่ะ
ปรากฏว่าสิบสามธันวาคมเขามีการนัดคุยงานที่บริษัทคูโบต้านวนครรังสิต
คุยกับทีมงานก่อสร้างแล้วก็แวะไปบิ๊กซีสาขานวนคร เพื่อเปลี่ยนชุด อืม
คือถ้าไล่ไปแล้วในที่สุดคนนี้คืออะไรรู้ไหม
มีแบบว่าเดินทางไปมาบุญคลอง
แล้วก็จนมาถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย เริ่มไม่สบาย
อ่อนเพลียเจ็บคอแล้วก็เลยนั่งแกรปแท็กซี่น่ะ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเกษมราชอินเตอร์รัตนาธิเบศ
ปรากฏเจอครับแล้วก็คือรักษาแล้วก็ทำการรักษาอยู่ที่นั่นเลย
มีการกระจัดกระจายไปในหลายพื้นที่ทีเดียว
อย่างถ้าคนที่เป็นที่ฉะเชิงเซาเป็นสาวแปดริ้ว
อันนั้นติดโควิดไปเลือกตั้งไปกินบุฟเฟ่ไปเดินห้างที่เมกะบังนา
อันนี้ก็หลายอันเหมือนกันก็ในย่านทางฝั่งแบบเนี้ย
มีกินบุฟเฟ่กับเพื่อนแล้วก็กับแฟนด้วย
อันนี้เขาก็บอกว่าเขาอาชีพเขาเป็นพนักงานในบริษัท
ก็คืออยู่ในอำเภอบางประกงเหมือนกัน ก็ติดมา
ล่าสุดเขาบอกว่าที่เพชรบูรณ์ก็พบผู้ติดเชื้อสองราย

ตอนนี้คือเรานับจังหวัดไม่ได้อย่างที่บอกเราจะต้อง
เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาตลอดทั้งวันอย่างนี้ตลอด
เราจัดรายการอยู่มันก็จะมีเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อย่างเช่นเขาบอกว่าวันนี้ที่เจ้าหน้าที่สุรกากรเนี่ย
เป็นน้องของเจ๊แพรปาที่โดนไปอะ
ก็คือพักคอนโดย่านพระรามอะไรสักอย่างเนี่ย

ซึ่งวันนี้ เดี๋ยวเราต้องติดตาม
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่จริงนะฮะ
คุณฮะภูเก็ตโผล่แล้ว
ตอนแรกวันนี้สอบคอเขาออกมาพูดแล้วว่า

คุมไม่ได้ แล้วนะ อืมคุม ไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่า ใช่

เพราะว่าส่วนใหญ่มันอยู่ในในมุมที่แบบ

เขาก็ใช้ชีวิตปกติของเขาก็ไปเดินห้างไปอะไรก็ทำปกติ
คนเขาบอกว่าเป็นเนี่ยคืออะเราช่วงที่แบบอากาศ

ดังนั้นตอนนี้ถ้ายังไม่มีมาตรการอะไรออกมาแบบชัดเจน

เปรย์แอลกอฮอลอะไรต่างที่เราหยุดใช้ไป

ซึ่งอย่างที่นายกเขาพูดเมื่อกี้นี้เกี่ยวกับสถานการณ์

ว่าย้ำคนไทยต้องเข้มแข็ง
ร่วมมือกันฝ่าฟันโควิดไปให้ได้

เพราะฉะนั้นคำว่าการจัดงานปีใหม่หรือเปล่านั้น
นายกเขายังไม่ได้ตอบว่าจัดได้หรือไม่ได้นะครับ

พูดไปสิบนาทีเนี่ยก็บอกขอบคุณเจ้าหน้าที่

โดยจะกำชับให้ทุกฝ่ายยึดมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ทุกหน่วยจะบูรณาการการรับฟัง

เร่งจัดหาพัฒนาวัคซีนให้เร็วที่สุด

ให้ผ่านพ้นสถานการณ์ไปให้ได้ครับ
อันนี้คือนายกได้กล่าวก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่
แต่จริงอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะคะ
จริงมันก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็วนิดนึง

ดังนั้นถ้ามันยังมี วางแผนในการเดินทางด้วย
ตอนนี้จริงก็หลายสถานที่ก็คือมีการยกเลิกการเข้าดาวน์ไปแล้ว

ดังนั้นผู้ประกอบการตอนนี้ก็คือทำกันเอง
ไม่ใช่คำถามวันนี้คือคนที่คนเขาอยากจะถามตลอดทั้งวันเนี่ย
เขาคิดว่าวันนี้เราจะได้ยินจากนายก
เพราะหลังจากวันศุกร์นี้คนจะกลับบ้าน

ย้ายของประชากรกันเยอะประชาชน

บางคนก็ไปแล้วพี่ปลายอาทิตย์นี้ก็คือหยุดแล้ว

ศุกร์นี้ก็คือกลับบ้านกันหมดแล้วส่วนใหญ่ นะครับก็ต้องรอความชัดเจนนะ รอดูกันต่อไปทีนี้ปิดเบรกแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าอีกอันนึงเราไล่เลียงเห็นไหม
ครึ่งชั่วโมงในการไล่เรียงข่าวโควิด ถูกต้องนี่แค่ข่าวเดียวนะฮะนะครับผมช่วงหน้าฮะญาติลุยแจ้งความหนุ่มเมาขวางรถโรงพยาบาล

เพื่ออะไรก็ไม่รู้ช่วงหน้าสักครู่เดียวฮะ

เรื่องนี้ก็เป็นกรณีที่มีชายหนุ่มนะคะ
เขาก็เมาแล้วไปกลางแล้วก็ไปขวางรถพยาบาล
ปรากฏว่าทำให้คนป่วยเนี่ยเสียชีวิต

จากกรณีที่นายสำริทมณีฤทธิ์อายุสามสิบแปดปีค่ะก็อยู่ในอาการมึนเมา
แล้วก็ขับรถปาดหน้ารถของรถพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลสมุทรประการที่กำลังเดินทางช่วยเหลือคนป่วยขั้นวิกฤต
ที่บ้านพักในซอยวิทยุการบินเราก็จะเห็นภาพนี้นะกำลังขับ
เพราะว่าตัวของรถพยาบาลเองเนี่ยเขาเปิดไซเรน
น่ะโบกโบกเห็นไหมคะ อ่าตามไปเลยค่ะ
เห็นหน้าแล้วไม่ใช่หรอก เดี๋ยวฟังก่อนนะ เห็นหน้าแล้ว เพราะว่ารถพยาบาลรัฐลินไม่รู้รถจอดยางแตกแต่ว่าเปิดท้ายมาไม่
ไม่มีผู้โดยสาร เออ แล้วมาเปิดวอหวอหวอไล่ตูดทำไม ผมขอก่อนนะคนไข้เขารอครับผม ใช่คนไข้เขาจะตายแล้วครับ ไปถ้าจะไปด้วยก็ตามไป ครับ จะตายเลยใช่ไหม เออ ไม่ใช่หรอกเห็นมาหลายเคสแล้ว เข้าใจไหมพี่พี่เข้าใจไหม ครับครับ อ่า พี่ไปดูด้วยกันดีกว่าค่ะ จะได้ไปดูด้วย
นะก็กลายเป็นกรณีขึ้นมาก็คือเอาง่าย
คือรถพยาบาลเนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปช่วยเหลือคนป่วยขั้นวิกฤต
ที่บ้านพักในซอยวิทยุการบินอย่างที่เราแจ้งไป
แล้วก็คือเขาก็ยังมีการกวักมือเรียกรถพยาบาลให้จอด
เนื่องจากว่าตัวเองไม่พอใจที่รถพยาบาลเนี่ย
เปิดไฟไซเลนจี้ท้ายรถของตัวเอง
ก่อนที่จะต่อว่าเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคายก็ว่ากันไป

ต่อมาเจ้าหน้าที่พยาบาลที่อยู่ในรถนะคะ
ก็นำคลิปวิดีโอที่บันทึกพฤติกรรมของนายสำริทเนี่ย

จากว่ารถพยาบาลที่ถูกขัดขวางนั้น
เดินทางไปถึงที่หมายช้า
ก่อนที่ตำรวจจะแจ้งข้อหานายสำริด

ตามที่เสนอข่าวไปล่าสุดค่ะนางนันทินันบริบูรณ์ภรรยาของผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางมาที่สพเมืองสมุทรประการ
เพื่อจะติดต่อขอเอกสารในการเดินทางไปรับศพสามี
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
พร้อมกับมีการเข้าพบร้อยตำรวจเอกชัชวานกุลกำลัง
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองสมุทรประการ
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการสอบปากคำในเบื้องต้น
ส่วนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายสำริด
อันนี้ไม่รู้ว่าจะแจ้งข้อหาได้หรือไม่นะคะ
ต้องรอสอบพยานแวดล้อมแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
รวมทั้งผลชนสูตรเพิ่มเติม
ส่วนนายสำริทขณะนี้ยังถูกคุมขังอยู่ที่สพเมืองสมุทรปราการ
ด้านนายขันก้านบัวอายุห้าสิบปีเป็นย่าของผู้เสียชีวิต
ก็เปิดเผยบอกว่าสำหรับผู้เสียชีวิตไม่เคยมีโรคประจำตัว
ก่อนเกิดเหตุทราบว่ามีอาการชักเกร็งก่อนหมดสติ
จากนั้นคนที่อยู่ในบ้านจึงได้ไปเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ใกล้

ระหว่างนั้นก็พบว่าผู้ป่วยอยู่ในแบบขั้นวิกฤตแล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงวิทยุร้องขอรถพยาบาลมารับ
แต่กว่ารถพยาบาลจะมาถึงเนี่ยชีพจรของผู้ป่วยก็เริ่มอ่อนแล้ว
นี้ก็เชื่อว่าหากรถพยาบาลไม่ถูกขัดขวาง
ก็อาจจะไม่เกิดความสูญเสียขึ้น
อยากจะฝากเตือนกับคนที่ชอบดื่ม
ขอให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับนายสำริท
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนั้นก็จะนำไปบำเพ็ญกุศล

คือจริงถ้าเขามีไซเลนคุณก็หลบเข้าข้างทางไป
ให้เขาไปก็คือจบแล้วไง
เขาต้องจี้อยู่แล้วโดยปกติแล้วมันจี้มันเอาชีวิตคน
วันนี้เรามีเสียงผู้ก่อเหตุครับลองฟังกันดูนะฮะ

เลยผมขอโทษหมดแล้ว อืม ครับ ตอนตอนนั้นเราเราเรากลับบ้านใช่ไหม แล้วเขาเปิดไซเรนไล่เราหรือว่ายังไง ใช่ครับกำลังกลับบ้านครับ เขาเปิดไซเรนแต่เขาไม่ได้เปิดวอครับ อ๋อเปิดไซเรนเราก็ไม่เลยไม่ได้ยิน ครับเขาเปิดไฟอย่างเดียวเขาไม่ได้เปิด เสียง ใช่ครับ เรา ไม่ได้ยินใช่ไหม เห็นเราในคลิปว่าเราบอกให้เขาจอดไหมเหรอ ผมอะ อืม เหมือนเขาก็ยอม

แต่อันนี้มันมีชีวิตคนเข้ามาเกี่ยวข้องถูกต้อง

นะฮะ ท่านผู้ชมมันเป็นมารยาทอยู่แล้ว

เอาจริงกฎหมายไม่ได้ผิดแต่มันผิดคือความคิด
เพราะฉะนั้นถ้าเปิดไฟมาจะมีคนไข้หรือไม่มี
คนไข้ชิดซ้ายชิดขวาไว้ ให้เขาไปง่ายๆกัน ถูกต้อง นะฮะอะมาถึงความหวังของคนไทย เอาง่าย จิตสำนึกกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อันนี้ก็สำคัญเนาะ
อีกประมาณไม่ถึงสิบห้าวันนะฮะ

คนไทยจะต้องเปลี่ยนเขาเปลี่ยนวันแล้วนะฮะ
ใช่แล้วนะครับผมว่าที่เศรษฐีห้ามลืมนะฮะ
สลากเลื่อนวันนะฮะออกรางวัลเป็นวันที่สามสิบนะครับผม

วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
เลื่อนวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เป็นเป็นวันจันทร์ที่สามสิบธันวา
ตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
เนื่องจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาและ หนึ่ง มกราเนี่ย
เป็นวันหยุดสิ้นปีแล้วก็วันปีใหม่นั่นเองครับ
จึงมีการเปลี่ยนแปลงวันออกสลากนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยังเปลี่ยนแปลงนะฮะการออกสลากถาวร

จากวันที่ สิบหก มกราเป็นวันที่ สิบเจ็ด มกรา
เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
เนื่องจากวันที่สิบหกมกราเป็นวันครูนะครับ
ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับ
ก็รวมถึงในรัฐบาลต้องแสดงความเคารพนะครับ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับวันครูด้วย
อย่างไรก็ตามครับสำหรับการออกรางวัลลอตเตอรี่นะฮะ
งวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้เนี่ย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะมีอาการออกรางวัล
จากสำนักงานสนามบินน้ำนะครับ

ผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์
ตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปครับ
อืมนะก็อาจจะได้ ลุ้นกันแบบเร็วขึ้นวันหนึ่งอะไรอย่างนี้

แต่อีกงวดหนึ่งก็คือเทิบเลยไปอีกนิดนึงนะคะ

ครบวันครูนิดนึงนะฮะ
วานนี้โอ้โหรัศมีแข
โอ้โหอันนี้คือข่าวที่แบบว่า

แขนนี่ชกกับเหมือนวัวเหมือนควายอะ

แต่อีกเรื่องหนึ่งคือการโดนดราม่า

อีกแล้วหนักหน่วงเลยเหมือนกันเรื่องนี้นะ

แต่คนที่แข่งกับไอ้แก่ต้องเอาบัวขาวมาชก
เอาเอ็กไปชกกับมันได้ยังไง

จริงเหรอ โอ้แล้วแรงวัวแรงควายอะเอาตรง เนี่ยตั้งแต่ Ten Fight Ten เนี่ย
ตรงจริงมันไม่ใช่แรงคนหรอกเธอมันชกได้ยังไง

ชกจมูกเขาหักจริงนะอีแขเอ้ยคุณแข

นิดหนึ่งอีแหก ตกใจแล้ว ไม่อันนั้นใจไงใจ

มาส่งกำลังใจมาส่งกำลังใจมาให้นางอู้อีแขร้องไห้เหมือนญาติเสีย
เขาตื้นตัน ป เขาก็ดีใจสิลิซ่าส่งมาให้แบบนั้น น่ะ ปรากฏว่ายายแขเนี่ยปะทะกับเอ็กซ์ทิตินัน
กับเพื่อนของเราเนี่ยนะฮะ แขชนะเป็นเอกฉันท์เลยสามต่อสองนะครับ
แต่งานนี้ก็มีดราม่าออกมาเมื่อมีคนวิจารณ์ถึงการทำงานของคุณกันกันตะถาวร
ที่ถามรัศมีแขว่าเป็นกิงคองตัวผู้หรือตัวเมีย
ซึ่งบางทีคำถามเนี่ยฉันพูดได้แต่แบบว่าเนาะในการมันเป็นผู้ชายอะ

กันทำไมคำถามเหยียดเพศจังเลย

ก็คือทุกวันนี้โลกทุกวันนี้มันไม่มีเพศแล้ว

มันมาดีมันมันเป็นคนที่พูดเล่นอะไรอย่างเงี้แต่ก็คือ
เจตนาอาจจะไม่ได้เจตนาแบบแบบนั้นหรอก นะฮะ
เขาบอกว่ามันก็ไม่ควรสงสัยกันแล้วแม้จะเป็นการออกมาพูดตลก
แต่คนโดนถามมันไม่สนุกด้วย นอกจากนี้ชาวเน็ตยังมอบรางวัลให้เป็นนักเหยียดอืมฮึ
แห่งปีสองพันยี่สิบอีกด้วย นะโอเค โอ้โห
เอาไปเดี๋ยวเรา ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเรามา ข่าวไม่ทันแล้วใช่ไหม
ทันไหมเอาสักข่าวหนึ่งเอาข่าวอะไรดี มาเอาข่าวของงานแต่งลูก
พี่โหน่งไหมนะครับผม อ่าน้องบุรีไปชมลีลาของน้องจ๊ะ บุรีเหรอ
อาสยามนะฮะร้องเต้นจัดเต็มในงานแต่งลูกของพี่หน่งชาช่า
เป็นฝั่งเป็นฝาเรียบร้อยสำหรับน้องบุหรี่นะครับ
ลูกชายคนเล็กของพี่โหน่งชาช่าหลังเข้าพิธีวิวากับแฟนสาว
ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ
มากันเต็มเลยนะเพื่อนสนิทที่มาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นนะครับ
จากนี้ยังมีคนบันเทิงเนี่ยไปร่วมสร้างสีสันมากมาย
ซึ่งสาวจ๊ะนะฮะก็ได้โพสต์คลิปตัวเองแล้วก็น้องตุ๊กกี้ฮะ
ร้องเต้นแบบจัดเต็มพร้อมเขียนข้อความว่าเป็นคันหูที่ร้องยาวนานที่สุด
นะครับผมน่าจะครึ่งชั่วโมงได้ไปงานแต่งนะ
แต่ไม่มีรูปคู่บ่าวสาว งงตัวเอง งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันรัวๆเลยจ้า

จ๊ะอาสยามร้องคันหูครึ่งชั่วโมงกว่า

เดี๋ยวเราเพิ่มเวลานิดหน่อยอะขอเชิญรถเมย์จ้ะ
ไปเรื่องนี้เปิดสามไอจีบูลลี่โนล่าลูกสาวเจนี่พัฒนาการช้าดำส่อคุกคามถึงโรงเรียนด้วยนะคะ
ยังถูกตามราวีไม่เลิกไม่ราจริงนะ
สำหรับน้องโนล่าลูกสาวของคุณเจนี่และคุณมิกกี้ค่ะ
ล่าสุดทางสถาบันสอนพัฒนาการเด็กเล็กอย่างชิจิดะก็มีการโพสต์คลิประหว่างน้องร่วมทำกิจกรรมนะคะ
ปรากฏว่า มีผู้ใช้อินสตาแกรมชื่อ ชื่อหนึ่งอะนะคะ
เข้ามาแขวะเขาเรื่องพัฒนาการต่างนานามีการบูลลี่เรื่องของสีผิวรูปร่างหน้าตาไม่เพียงเท่านั้นค่ะ
ยังแสดงความคุกคามด้วยการระบุบอกว่าอยากจะไปเจอตัวเด็กน้อยที่โรงเรียนอีกด้วยดูไปพูดกับเขาอย่างนี้ ดูสิ
นอกจากอินสตาแกรมดังกล่าวแล้วนะคะยังมีผู้ใช้อินสตาแกรมชื่ออื่นๆอีก
จนทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมมากมายนะคะ
อย่างไรก็ตามในส่วนของ ไอ จี ทั้งสามชื่อนี้เมื่อตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเป็น Instagram ของคุณเนี่ย
ไอจีหลุมใช่ไหมล่ะ เออถูกคือตั้งค่าเป็นไพรเวทหมด
อย่างที่บอกว่าเออเนอะทุกวันนี้เป็นไอจีหลุมเยอะอะ ใช่ก็เข้ามา
ทำเหรอ อุ้ย โอ้ทั้งนั้นอะ ดีดีช่างผมฉันก็ทำไอจีหลุมไว้หลอกด่าฉันเนี่ย
ทุกคนมีไอจีหลุมหมดเลย ไม่มีเขาบ๊ายบายอยู่บ่อยไม่ใช่ฉัน

แต่ของคุณเจนี่เขาชัดเจนมากนะคะ
ล่าสุดคุณเจนนี่เขาเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เข้ามาต่อว่า
ลูกสาวเขาเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

อยู่ดีคุณไปเขียนแบบนี้กับคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงใช่ป่ะ อืมใช่ฮะ

เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะฮะ
เดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์ทุกคนต้องดูนะฮะสมุทรปาการ
ปากน้ำไงคะเขาเป็นจุดหนึ่งที่เขามีการขายอาหารทะเลค่อนข้างเยอะ

ต้องนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เราจะไม่นับจังหวัดเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย

จังหวัดเพราะว่าในระหว่างที่เราจัดรายการก็มีเพิ่มมาเรื่อย
หมดไปแล้วหนึ่งนะ คะคุณผู้ชมก็คือ เรียบ ไปเรียบร้อยอร่อย หนูอยากได้มาสกลับบ้านอะ ปัญหาคือหนูยังแกะไม่ออกแต่จบรายนี่ เรียบร้อย สีทอง ทำไมอะ อร่อยจริง
การแล้ว คือมันใช้ดีมากว่าปีที่แล้วเราใช้แล้วเรา happy มากเลยอะ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปน้อง
สองกล่องเราต่อกันเลยดูแตง

กลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะสำหรับน้องแตงโมนิดาของเรา ล่าสุดครับคุณ ผู้ชมโอ้ ว้าว
เต็มความแซ่บถอดเสื้อเปลือยท่อนบนครับเหลือเพียงกางเกงยีนตัวเดียวงานนี้บอกเลยว่า
แต่อะไรก็สู้สาหร่ายไม่ได้ครับ
นี่กินกันแบบว่าเสียอาการมากเลยทีเดียวนะคะในการจัดรายการของเรา

กินสาหร่ายอยู่ข้างล่างฮะ มันอร่อยจริงนะ

ไม่รู้นะครับเตรียมตัว
เอ้าท่านผู้ชมฮะแน่นอนสถานการณ์มันค่อนข้างจะตึงเครียดขึ้นมานิดหน่อย ดูแลตัวเองนั่นแหละ
นายกเขาก็พูดอยู่แล้วว่าดูแลตัวเองนะ
อะไรครับเนี่ย ครับผม สวัสดีมากครับ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันนะฮะ สวัสดีฮะ